พามาดูเรื่องนี้ก่อนเกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะ
ลุงคนหนึ่งขับแท็กซี่ยังไม่ส่างเมาดีเลย
ไปรับผู้โดยสารจังหวะออกรถเนี่ยรถเกิดวูบ
รถเนี่ยไปชนกับร้านค้าไปชนกับมอเตอร์ไซค์นับสิบคัน
ลุงปวดหัวเลยเพิ่งจะมาขับรถครั้งแรก
แล้วมาเจอแบบนี้ที่สำคัญมีผู้โดยสารอยู่บนรถด้วยตั้ง
เดือนไม่เป็นอะไรมากดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะ
นี่เป็นภาพความเสียหาย
ตำรวจบางใหญ่ไปตรวจสอบนะคะไปเจอรถแท็กซี่สีชมพูคาดน้ำเงิน

แล้วดูสภาพร้านค้าดูมอเตอร์ไซค์นะคะรถจักรยาน
ถูกชนล้มระเนรนาศ มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะคะเป็นผู้โดยสารอะ อุ้ย ค่ะ
สภาพรถแท็กซี่แบบนี้เลยเหรอโอ้โหเหยียบมอเตอร์ไซค์เป็นสิบเลยอะค่ะ
แล้วผู้โดยสารที่นั่งมาบนรถเนี่ยเธอตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนนะคะ โอ้โห
บาดเจ็บเหมือนกันแต่ก็ไม่มากแต่ขวัญเสียแน่นอนล่ะนะคะ
บาดเจ็บเล็กน้อยกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วทั้งแม่แล้วก็ลูกแต่ว่าคนขับรถเนี่ยนะคะ
ก็คือลุงวาทิพย์อายุหกสิบปีไปถามว่าลุงลุงเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะลุงเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็ไปจอดรถรับผู้โดยสารอยู่จากนั้นก็มีหญิงตั้งคันขึ้นรถมา
บอกปลายทางว่าจะไปโรงพยาบาลทีนี้จังหวะที่กำลังจะออกตัวรถเนี่ย
วูบค่ะก็ไม่รู้ว่ารถเนี่ยไปพุ่งชนแบบนี้ได้ยังไง
ลุงเองยังสงสัยทำไมไปชนแบบนี้สุดท้ายตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เฉลยออกมาเป๊ะเลยลุงไปชนแบบนี้เพราะเมาไง

เท่าไหร่คะ เก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกิน พุ่งเลยนะคะสุดท้ายเมานั่นเองค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา
เฉียวชนผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และทำให้มีผู้ได้รับบัตรเจ็บนะคะ
เฉียวชนรถผู้อื่นจนได้รับความเสียหายและทำให้มีผู้บาดเจ็บ
ลุงวาทิพย์ยังบอกอีกว่าลุงเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลมา
เพราะว่าถูกทำร้ายสิบวันก่อนก็เพิ่งจะได้ออกมาทำงาน
ยังไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยข้าวก็ยังไม่ได้กิน
ไม่รู้ว่าค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งรถจักรยานยนต์ก็ดี
ร้านค้าที่ชนไปจนเสียหายเนี่ยยังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้เลย
ครับ เออเจ้าของรถแท็กซี่ค่ะ
เครียดหนักเลยเพราะว่านายวาทิพย์บอกว่าขับรถเป็น
ก็เลยมาเช่าแท็กซี่เนี่ยไปขับวันแรกด้วย
คิดค่าเช่าวันละสี่ร้อยยังไม่ทันได้ค่าเช่าเลย
ก็เอารถไปชนเสียหายเหมือนกันสุดท้ายเจ้าของรถก็ต้องไปซ่อมรถอีก
ลุงเองก็กุมขมับอีกไม่รู้จะชดใช้ค่าเสียหายอย่างไรค่ะ
โอ้โหลุงวาทิพย์หนักเลยนะฮะ หนักเลย